ให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ที่หน้าโรงพักค่ะสพเกรดชายโยที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
จะเห็นมีผู้ชายคนนึงวิ่งออกมาวิ่งไปที่หน้าโรงพัก

ผู้ต้องหาคดียาเสพติดสะดอกกุญแจมือ
แล้ววิ่งออกมาจากห้องสอบสวนวิ่งออกไปหน้าโรงพักแบบนี้

ผู้ต้องหาคนนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีนะคะ
ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำไม่ใส่รองเท้าค่ะ

รองเท้าแตะเอาไว้ให้ดูต่างหน้าคู่หนึ่งครับนายชานรงค์อยู่คำค่ะ
คนนี้นะคะเป็นผู้ต้องหาคดีครอบครองยาเสพติดยี่สิบเมตรนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวไปสอบปากคำ เช้าวันนี้ ครับ
ตำรวจกำลังจะสอบปากคำเพิ่มเพื่อส่งฟ้องศาล อืม
นายชานรงค์คนนี้อาศัยจังหวะสลัดกุญแจมือหลุดอะ ครับ
สลัดกุญแจมือหลุดกระโดดลงหน้าต่างจากห้องสอบสวนนะคะ
กระโดดลงหน้าต่างตำรวจก็พยายามจะออกตามหา
ไปค้นหาที่ป่าหลังโรงพักใช้เวลาสี่ชั่วโมงกว่า
สุดท้ายหนีไม่รอดไปหลบอยู่ยังไงรู้ไหมคะ
ไปอยู่ในเล้าไก่ ไปหลบอยู่ในเล้าไก่ของชาวบ้าน นี่เหรอ อืม
นี่ค่ะสุดท้ายเจอตัวผู้ต้องหาบอกว่าก็ผมกลัวไม่อยากติดคุก
ครับ อ้าว เพิ่งออกจากคุกมาในคดีรักทรัพย์
ออกมาหกเดือนอ้าวมามียาเสพติดยี่สิบเมตร ก็ไม่อยากติดคุก

แล้วหนีไหม ตอบตอบตอบ ไม่อยากรู้จักครับ วินาทีนั้น
คิดยังไงถึงได้วิ่งหนีวินาทีนั้น วิ่งออกข่าวครับ วินาทีนั้นถามหน่อยว่า
วิ่ง แบบเท่ๆหน่อย ผมไม่อยากโดนจับครับ ผมเพิ่งออกมาได้แค่หกเดือน
ทีนี้ก็อาจจะต้องติดคุก
หนักกว่าเดิมเพราะว่าข้อหาก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
เรื่องของการหลบหนีเนี่ยนะคะนี่ค่ะก็ต้องไปสอบปากคำเพิ่มแหละ
ที่สพเกชโยนะคะแล้วก็นำตัวฝากขังต่อสารค่ะ